เอาไปดูเรื่องนี้หน่อยค่ะที่มุกดาหารนะคะตำรวจเนี่ยไปตามจับตัวผู้ชายชาวลาวคนหนึ่งเมาค่ะ
เมาแล้วเอามีดขอเนี่ยไล่ฟันเจ้าหนี้แล้วเดี๋ยวดูตอนที่เขาถูกจับได้เขาทำอะไรนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจสภเมืองมุกดาหารค่ะเข้าไปในพื้นที่บ้านคำอาหวน
ที่อำเภอเมืองมุกดาหารเมื่อวานตอนค่ำไปจับผู้ชายชาวลาวคนหนึ่งชื่อว่าในแหล่
เอามีดขอไล่ฟันเจ้าหนี้แล้วหนีไปอยู่ในป่าละเมาะเนี่ยค่ะก็เจรจาเกลี้ยกล่อมกันอยู่นานนะคะ
ซ่อนอยู่สุดท้ายค่ะนายแหล่เนี่ยเดินออกมาจากป่าตรงนี้ค่ะ
ในสภาพก็คือถอดเสื้อก็ยอมให้ตำรวจจับกลุ่มตัวแต่โดยดีนะคะ
นี่นะคะนี่นี่ไปพาตัวออกมาแล้วค่ะไปซ่อนอยู่เอามีดขอไปไล่ฟันเจ้าหนี้
เนี่ยค่ะแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไปก้มกราบ ขอโทษสำนึกผิดค่ะ ครับ
ในขาวนะคะเป็นผู้เสียหายคนที่ถูกไล่ฟันค่ะบอกนี่เป็นเพื่อนบ้านกัน
แล้วเขาก็ช่วยเหลือในแหล่มาตลอดเลยปีที่แล้วเนี่ยขอยืมเงินเข้าไปสองพัน
แล้วก็ทวงมาตลอดแล้วก็ยังไม่ได้เงินคืนก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปทวงถามที่บ้านของในแหล่
แต่ในแหล่เนี่ยเมาแล้วก็เข้าไปในบ้านเอามีดขอออกมาไล่ฟันจนตัวเองต้องแบบ
วิ่งหนีเอาชีวิตรอดแล้วแจ้งตำรวจไม่ให้มาจับกลุ่มตัวนี่แหละค่ะ
แหล่เนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนานแล้วนะคะอยู่กับญาติมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ปรากฏว่าก็เลยทำให้ไปตรวจสอบพบหนังสือการเดินทางหมดอายุมาแล้วปีหนึ่ง
ก็เดี๋ยวตำรวจคงจะต้องดำเนิน คดีกัน ต่อไปนะคะ น่า จะโดนสักสองข้อหาด้วยนะคะ อันอันใดอันหนึ่งเลยเนาะไปมันอันใดอัน หนึ่งเลยครับ